วันนี้อันนี้ข่าวภรรยาหลวงช้ำใจเหลือเกิน
อยู่กินกับสามีมีการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้อง
หนึ่ง แต่ไปอยู่กับภรรยา
น้อยหอบเงินหอบอะไรไปหมดสักพักหนึ่ง
ภรรยาขออภัยสามีเสียชีวิต
แต่กลายเป็นว่าทรัพย์สินทุกอย่างและเงินทองทุกอย่าง

แล้วฉันที่เป็นภรรยาหลวงเมียหลวงฉันมีทะเบียนสมรส
แล้วฉันจะยังไงต่อดี

ผู้หญิงคนนี้คือคุณจันเพ็ญเพชรวงอายุหกสิบหกปี

นี่คือทะเบียนสมรสของฉันกับสามี
สามีเป็นทหารอากาศ

ว่าฉันกับสามีแต่งงานอยู่กินกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่คือหลักฐาน
หลังแต่งงานคุณป้ากับสามีก็เปิดร้านอาหาร
อยู่ในค่ายทหารแถวสะพานใหม่ นะครับ ค่ะ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สามีของคุณป้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินไปหกล้านบาท
กับสามีโอ้ด้วยความดีใจจัดเลี้ยงกันใหญ่โตให้คนแถวบ้านมากงมากินแสดงความยินดีกันนะ
หลังจากนั้นสามีก็นำเงินที่ถูกรางวัลไปซื้อรถกระบะมาหนึ่งคัน
ซื้อที่ในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ซื้อบ้านที่ปฐุมธานี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นชื่อของสามีทั้งหมดนะเพราะเงินเขาถูกรางวัลใช่ไหม
ต่อมามีแม่ค้าไก่ทอดคนหนึ่งมาติดพันธุ์สามีฉัน
เพราะเห็นว่าสามีฉันมีเงินหลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง
หลังจากนั้นสามีห่อผ้าห่อผ่อนไปอยู่กับเขาเลย
หายไปอยู่กับแม่ค้าไก่ทอดแล้วลาออกจากการเป็นทหารโอ้โห
ปีผ่านไปสามีติดต่อกลับมาบอกว่า
ฉันขอหย่ากับเธอได้ไหมคุณป้าจันเพลฉันไม่หย่าฉันไม่หย่า
ฝ่ายสามีขู่ฉันจะฟ้องหย่าเธอแต่ยังไม่ทันฟ้องหย่า
จู่สามีเงียบหายไป จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ค้าขายไก่ทอดเนี่ยเดินทางมาที่บ้าน
คุณป้าคุณพี่คุณพี่ภรรยาหลวงคุณพี่จันเพ็ญจ๊ะ
สามีของคุณพี่เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะจ๊ะ
คุณป้าก็เอ้าแล้วก็จะให้คุณป้าจันเพลเนี่ย
มอบอำนาจเป็นหนังสือมอบอำนาจให้ภรรยาน้อยเนี่ย
เบิกเงินบำนานของสามีทั้งหมด
แต่คุณป้าเอ้าใครจะไปเซ็นให้ฉันเป็นภรรยาหลวง
มีทะเบียนสมรสฉันก็ไม่เซ็นให้เพราะสิทธิ์มันคือมันคือฉัน
ฉันต้องเป็นสิทธิ์ตรงนั้นเพราะฉันมีทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
บำนานหลังจากสามีเสียชีวิตต้องตกเป็นของคุณป้าถูกไหม
ภายหลังจากภรรยาน้อยเดินทางกลับไปมีการไปยื่นสารขอเป็นผู้จัดการมรดกเองนะฮะ
แต่สารให้ตัดสินให้คุณป้ากับภรรยาน้อยเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกัน
โอ้โหอ้าวเวรกรรมแล้วฉันเป็นภรรยาหลวงเอ้าทำไมฉันถึง ต้องไปเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกับภรรยาน้อย
คุณป้าบอกว่าหลังจากสารสั่งแล้วปรากฏว่าภรรยาน้อยกลับไปทำการโอนสมบัติทุกอย่างของสามีเป็นชื่อของตัวเองหมดเลย
เพราะสารสั่งให้ร่วมกันใช่ไหมล่ะเพราะภรรยาน้อยก็เลยมีสิทธิ์ตามกฎหมายครึ่งหนึ่งถูกไหมนะฮะ
ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยคุณป้าบอกว่าอ้าวฉันมีทะเบียนสมรสฉันต้องเป็นผู้ครอบครองคนเดียวไม่ใช่หรือ
แต่ทำไมฉันถึงแบบไม่มีอะไรเลยเพราะสุดท้ายแล้วคุณป้าเองไม่มีเงินจ้างทนายความไปสู้คดี
เพราะลำพังทุกวันนี้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็แบบไม่มีเวลาแล้วแล้วไม่มีเงินบางวันก็ไม่มีเงินแม้แต่ซื้อข้าวกินด้วยซ้ำไป
คุณป้าต้องไปรอต่อแถวให้คนมาบริจงบริจาคอะไรก็ว่ากันไป คุณป้าจึงอยากจะขอความช่วยเหลือใครที่คือด้านกฎหมายอะอยากให้ทนายอาสามาช่วย

ต้องแบ่งให้คุณป้าตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ แต่ทำไมทำไม

เดี๋ยวต้องรออีกฝั่งเหมือนกันออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าคุณป้าเข้าใจอะไรผิดบ้างหรือเปล่า
หรือจะมีฝ่ายไหนทางทนายอาสาเยอะแยะเนอ
อาจจะต้องเข้าไปช่วยดูแลเรื่องนี้ไกล่เกลี่ยกันนะคะ